เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ไม่รู้จะไปไหนกัน
แต่บางคนเข้าไปที่นี่ ที่เชียงใหม่นะครับ ไปไหน
คุณผู้ชมครับที่นั่นเขาก็คึกคักกันเลยทีเดียว

โอ้โหเขาเปิดให้กับครอบครัวนะครับ
พาคุณพ่อเข้าฟรีกันไปเลย
คุณพ่อเข้าฟรีแล้วลูกอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอก

นี่ไปดูเจ้านกอีมูที่ได้รับรางวัลด้วย

ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มากันเป็นครอบครัวนะครับ
แล้วเขาให้รางวัลกับคุณพ่ออย่างที่บอกไป
คุณพ่อทุกคนเข้าฟรีครับไม่ต้องเสียกระตังแต่อย่างใดนะครับ
ตลอดทั้งวันเลยก็ทุกครอบครัวนะครับ
ก็ถือว่าได้มาใช้เวลาร่วมกันนะครับ

มาเยี่ยมชมเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วทีนี้นะเขามีการยกรางวัลดีเด่นให้ด้วย

ก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ไง นกมันก็มีตัวผู้ตัว เมีย อ๋ อ
ก็เลยยกรางวัลคุณพ่อดีเด่นให้แก่เจ้านกอีมูเพศผู้นะครับ

เพราะว่าพ่อนกอีมูหรือว่าเจ้านกอีมูตัวผู้เนี่ยนะครับ
จะทำหน้าที่ในการฟักไข่ครับ
หลังจากที่เพศเมียนั้นวางไข่ก็คือนกอีมูตัวแม่
ตัวแม่วางไข่เสร็จแล้วพ่อจะเป็นตัวคนตัวที่ฟัก
ใช่ครับตัวเมียจะวางไข่สักจำนวนเนี่ย เจ็ดถึงสิบ ฟอง
ส่วนตัวพ่อมันนะครับจะมาเป็นผู้ฟักให้แล้วก็ดูแลไข่ทั้งหมด
ระยะเวลาก็คือ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด วัน
หรือบางครั้งนะครับถ้าไข่มันฟักตัวเร็วก็อาจจะสักประมาณหนึ่งเดือน
ก็ฟักตัวออกมาแล้วแล้วแต่ละกัน
แล้วก็ในช่วงนี้เขาบอกว่าพ่อนกอีมูนะมันไม่กินอาหารไม่กินน้ำ
เพื่ออย่างเดียวเลยเพื่อที่จะดูแลธนุถนอมไข่นกอีมูทั้งหมด
จะกกในท่านอนแบบนี้เอาคอพับลงไปกับพื้นแล้วลุกขึ้นยืนตอนที่กลับไข่
เพื่อให้อุณหภูมิมันทั่วถึงทั่วทั้งไข่นั่นเอง

มีสมาชิกนกอีมูเนี่ยจำนวนสิบสี่ตัวเป็นเพศผู้สองตัว
เพศเมียเจ็ดตัวแล้วก็ไม่สามารถทราบเพศอีกห้าตัว
อันนี้อาจจะอยู่ในระหว่างของการเลือกเพศนะครับยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ ใช่ยังไม่สามารถตรวจสอบได้อะไรแบบ นี้ อะ ก็ว่ากันไปนะครับ
ซึ่งลูกนกอีมูที่เกิดจากการฟักไข่ของพ่อที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจำนวนเนี่ยเก้าตัวด้วยกัน

ก็ในช่วงนี้แหละครับในส่วนของ การแสดง ที่นี่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจแล้ว ก็นักท่องเที่ยวก็มาเยี่ยมชมกันมาก ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวน่ารักนะครับในเมื่อวานนี้
หลังจากที่หลายๆคนเขาพาคุณพงคุณพ่อเนี่ยไปเที่ยวกัน ใช่
คุณพ่อพาคุณลูกไปก็เยอะนะเพราะว่าไปสวนสัตว์เนี่ยบางทียังเป็นเด็กอยู่เลยลูกอะ
คุณพ่อก็เลยพาไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยราคาค่าเข้ามันก็ต่างกันอยู่แล้วไงครับ
คุณพ่อเนี่ยเข้าฟรีเนื่องใน วันพ่อใช่ไหม ก็ไปดูเนี่ยไปเปิดประสบการณ์ไปใช้ความรู้สึกร่วมกันในครอบครัวอืมอืม
ควรแล้วจะให้คุณพ่อเนี่ยเข้าฟรีเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณพ่อ คุณแม่ อยู่ที่
คุณพ่อ นี่เป็นแบบอย่างที่ดีที่ดีเป็น แบบอย่างที่ ดี ถูกต้อง คุณแม่จ่ายไงคุณ แม่คุณ แม่เป็นคนจ่ายค่าเข้าให้
น่ารักมากเลยเห็นแบบนี้ก็อบอุ่นนะ ใส่ เสื้อเหลืองกัน ไป ใช่ ครับค่ะเป็น ครอบครัวเหมือน กัน